ได้ยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
แล้วก็ผู้ที่มีชื่อเสียงล่าสุด
คุณผู้ชมคะวันนี้นายสนทิยาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่าจดหมายที่ผมส่งถึงพบชน.
อ้างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สาม
ที่ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพการพูด
แต่ต้องไม่ละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นและไม่ทำผิดกฎหมาย
ใครจะฟ้องร้องกลับได้หรือไม่ก็รอดูกัน
นี่ก็เป็นการโพสต์นะคะของคุณสนทิยาในวันนี้ค่ะ
ขณะที่พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

บอกว่าการแสดงความคิดเห็นนั้นสามารถทำได้
เพราะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
แต่ว่าการแสดงความคิดเห็นต้องอยู่ภายใต้กรอบ
ของกฎหมายและความถูกต้องด้วยนะคะ
ท่านรองพบชนบอกว่าจะแบ่งเป็นสามส่วน
ขึ้นอยู่กับข้อความและคำพูดของแต่ละบุคคล
ความผิดฐานดูหมินโดยการโฆษณา
ข้อหามินประมาทซึ่งเป็นข้อหาละหุโทษยอมความกันได้
และ สาม ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะตรวจสอบทั้งหมด
ถ้าพบว่าใครเข้าข่ายความผิดก็จะส่งเรื่องให้หน่วยงาน

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ถ้าทำโดยสุจริตก็ไม่ผิดกฎหมาย

ตอนนี้ก็มีบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ต้องรอตรวจสอบมากกว่า ยี่สิบห้า คนนะคะ
ประธานคณะกรรมาธิการกฎหมาย
วันนี้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คุณสนทิยา
ใช้ตำแหน่งที่ปรึกษากรรมธิการ
ซึ่งขณะนี้เตรียมพิจารณาทบทวนรายชื่อตำแหน่งคณะกรรมาธิการทั้งหมด
เพื่อลดปัญหาการนำตำแหน่งไปแสวงหาผลประโยชน์
และก่อให้เกิดความเสียหายนะคะ
แล้วก็บอกว่าส่วนตัวนั้นไม่ได้รู้จักกับนายสนทิยามาก่อน
ยืนยันว่าการที่นายสนทิยาเข้ามาเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการนั้น
ไม่ใช่โคต้าของพักพลังประชารัฐ
และหากจะพิจารณาให้ถอดออกจากตำแหน่ง
ก็จะต้องนำเข้ามติที่ประชุมพิจารณากันต่อไปค่ะ
ที่มีคุณสนทิยาเข้าไปเกี่ยวข้อง